มัน มันที่พังอยู่ เนี่ยเนี่ยมันพังอยู่ตรงนั้น แต่ ครับ แป๊บนึงนะฮะตกไปนี้เหรอฮะ อืม

ครับ คุณบุ๊คเห็นยัง
คุณบุ๊คเห็นน้องขนุน น้องขนุนสรุปไม่ใช่คนเหรอฮะ
ไม่ใช่คนตัวน้ำตาลน้ำตาลก้นบ่อนั้นน่ะ

หมาชื่อขนุนอายุสิบปีจริง

ใช่โอ้โหมันก็หนาวไหมข้างล่าง

กู้ภัยเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์นะคะ
ก็ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือมา
จากนางสุนันจันทรศรีบอกว่าขนุนน่ะขนุนเนี่ยหมาที่ฉันเลี้ยงไว้
อายุสิบปีเป็นหมาพันธุ์ไทยตัวผู้ตกลงไปในบ่อน้ำร้างท้ายซอย
ที่สัตหีบชนบุรีค่ะขอกำลังเจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อย
แล้วบ่อน้ำเนี่ยมันลึกห้าเมตรกว่าปากบ่อกว้างสองเมตร
้นบ่อเจอขนุนอยู่ในอาการที่แบบโหตัวสั่นมันคงเหนื่อยด้วยค่ะ
พยายามจะชูคอมาเหนือให้พ้นน้ำขาหน้าก็ตะเกียกตะกายตะเกียกตะกาย

เจ้าขนุนเนี่ยมันก็ยืนอยู่บนพื้นที่มันเป็นโครน
โครนแต่ว่าแช่อยู่ในน้ำมาคุณแช่ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงแล้วอะ

เอาบันไดลิงมาหย่อนลงไปในบ่อก่อน
แล้วพยายามจะอุ้มขนุนขึ้นมา
ขนุนเอ้ยขนุนนิ่งนะ
พวกเรามาดีจะมาช่วยนะขนุนนะ

เพราะว่าขนุนมันกลัวไงมันจะกัดเจ้าหน้าที่ทีนี้ก็เลย
ต้องเปลี่ยนแผนอันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่ลงบ่อไปนะ
เขาก็เตรียมพร้อมแหละว่าจะไปอุ้มมันได้แต่ว่าอุ้มมันไม่ได้ไง
ทีนี้เจ้าหน้าที่พอลงไปจะอุ้มอุ้มไม่ได้
เจ้าหน้าที่เขาก็แบบเอาไงดีนะ เปลี่ยนแผนใช่ไหม
ต้องมาเปลี่ยนแผนกันโดยการเอาเชือกคล้องไปที่ตัวของขนุน
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูค่ะว่าพอลงปีนบันไดลงไป
จะไปช่วยช่วยไม่ได้แล้วเปลี่ยนแผนจะช่วยได้

นั่นแหละเอา

ปล่อยปล่อยเลยได้แล้ว เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอ๊ะ เอ้ย
โอเค โอ้โห โอ้โห ช่วยได้แล้วคุณ
คล้องแล้วก็ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ขึ้นมาสู่ปากบ่อได้อย่างปลอดภัย
เจ้าของก็มาแตะขนุนลูกใจเย็นนะลูกนะ

ทุกชีวิตมีค่ากู้ภัยก็เลยต้องไปช่วยนะครับ